ว่าหลายคนยังคงสงสัยยังคงเป็นที่ถกเถียงและกังขากันอยู่ว่ากรณีที่มีเหตุยิงกันในกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ตกลงยังไงกันแน่
เพราะว่าตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับการเมืองเขายิงกันเอง
แต่ทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าไม่ใช่มันคือการแฝงตัวคนนี้เป็นกาดอีกกลุ่มนึง
แล้วเขาก็แฝงตัวมานานแล้วแล้วมาก่อเหตุสร้างสถานการณ์
วันนี้นะคะเจ้าตัวมือยิงเนี่ยค่ะมามอบตัวแล้ว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจนำมาแถลงเมื่อวาน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะสภาพเหตุการณ์คือตำรวจเขาอาศัยพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละในการสืบหาตัวแล้วก็ในการทำสำนวน
มันมีคนสองคนประมาณสามคนที่เข้ามาในพื้นที่ฮะ

ปลาระเบิดก่อนแล้วก็เนี่ยมีการเหมือนกับทำร้ายกันแล้ววิ่งไล่กันตรงนี้

แล้วคนลูกศรแดงเนี่ยก็หันหลังไปแล้วยิงใส่เขา
ค่ะซึ่งมือยิงเนี่ยถ้าติดตามเหตุการณ์เกาะติดสถานการณ์ในวันนั้น
จะรู้ว่าถูกจับได้ด้วยในที่เกิดเหตุเลย
เพราะตอนที่หันหลังกลับแล้วก็วิ่งไปเนี่ยไปสะดุดล้ม

จังหวะนี้หันไปยิงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาวิ่งไป

แล้วไปสะดุดล้มก็เลยถูกจับเอาไว้ได้พร้อมกับถูก รุมประชาธรรม รุมประชา

ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยเมื่อวานตำรวจก็ออกหมายจับเรียบร้อย

ออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วพ่อเขาเนี่ยเป็นคนพามามอบตัว

คือเหตุการณ์วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
ที่ว่ามีปลาระเบิดปิงปองมียิงใส่กันเนี่ยมีคนบาดเจ็บ

แล้วก็อดีตนักเรียนเทคนิคย่านปฐุมธานีนะคะ

ตำรวจรวบรวมหลักฐานออกหมายจับ
คนยิงชื่อว่านายพาสะพงศ์กุลอมรการ

เป็นอดีตนักเรียนอาชีวะย่านมีนบุรีค่ะ

ซึ่งวันนี้ค่ะนายพีรวุฒิกุลอมรการวัยสี่สิบเก้าปีพ่อนายพาสพงศ์อะค่ะ
หลังจากที่ลูกชายเนี่ยโดนรุมประชาธรรมส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วพ่อก็พาลูกมามอบตัวกับพลตำรวจตรีพัฒนา
เพศยนาวินผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองที่สนพหนโยธิน

นายพาสะพงศ์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
เพราะภาพมันชัดเหลือเกินไม่รู้จะปฏิเสธทางไหนดี
นี่ค่ะที่คลุมผ้าลักษณะคล้ายผ้าขาวม้าสีขาวดำ
ใส่แมสอยู่นี่นะฮะ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว ใช่ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหา
ยอมรับสารภาพเลยแต่เขาบอกเหตุผลในการก่อเหตุแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัวกับคนเจ็บ
ก็คือนายประชากรที่ว่าเป็นกาดอาชีวะ
เป็นอดีตนักเรียนเทคนิคย่านปฐุมธานี
เขาบอกเป็นปัญหาส่วนตัวกันเพราะว่ากลุ่มของคนเจ็บ
ชอบมาโพสต์เฟซบุ๊กแขวะเขาเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็นต่าง
วันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มเขาเนี่ยมาชุมนุมมาชุมนุมเหมือนกันเพื่อเป็นกาดดูแลมวลชน

เขาก็ขอปฏิเสธทุกทฤษฎีที่บอกว่ามีคนจ้างมา

เขาบอกเขามาเป็นกาดแต่ไม่ได้สวมปลอกแขน
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าถ้ามีคนจ้างจริงอะ
ตอนที่เขาโดนลุมประชาธรรมส่งเข้าโรงพยาบาลไป
ก็ต้องมีคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขาแล้วสิ

ลองฟังเสียงเขาชี้แจงหน่อยนะคะ
ครับผมเป็นสมาชิกครับ ทีนี้เรื่องที่เราทะเลาะกันมันมาจากอะไรเรา ก็ต่างความคิดนะครับ ก็รู้สึกว่าฝั่งนู้นอะเขาจะชอบมาโพสต์แขวะพวกผม

เรามาเพื่อดูแลราศดร

ก็ก่อนหน้านั้นคือมีคุยกันก่อนแล้วว่า
ใครจะไปก็ไปได้แต่ว่าคือไปในฐานะราศดร
คือปอกแขนอะไรห้ามติด ห้ามใส่
แต่ผมไปก็เห็นฝั่งเขาฝั่งที่มีปัญหากับผมเนี่ย

อาวุธปืนก็จะมีหัวหัวกาดเนี่ยนะครับเขาให้
สรุปสั้นสามข้อสั้น
ไม่ได้สวมปลอกแขนเพราะว่าก็ถูกแจ้งมาบอกว่าจะไปก็ไปในฐานะรัศดร

แต่เขาบอกฝั่งตรงข้ามสวมปอกแขนอืม

เขาบอกว่าหัวหน้ากาดแจกให้เขา

พ่อของนายพาสะพงศ์มือยิง

ก็ไม่ได้กังวลอะไรก็ขอให้ตำรวจว่าไปตาม
หลักฐานละกันว่าไปตามกฎหมาย

เดี๋ยวเขาจะขอไปปรึกษากับทนายทำเรื่องขอประกันตัว

หัวหน้ากลุ่มอาชีวะมีนบุรีก็ออกมายืนยันอีกแรงนะคะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล

ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการสร้างสถานการณ์ใดใดครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ย
มีการทักแชทส่วนตัวไปขอโทษสถาบันคู่กรณีแล้วด้วย แล้วก็ขอให้ตำรวจสอบสวนให้เกิดความชัดเจน เพราะยังคงมีผู้ก่อเหตุที่ยังหลบหนีอยู่ ก็คือคนที่ขว้างระเบิดปิงปองอะ ครับ

ไม่ได้เป็นสายข่าวให้กลุ่มไหนตามที่โลกออนไลน์
มีการวาดแผนผังเชื่อมโยงอะไรทั้งนั้น

ซึ่งตำรวจเบื้องต้นแจ้งข้อหาในภาสพงศ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน

คือนายพาสะพงศ์เนี่ยเป็นคนที่

แต่ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยคืน
พฤศจิกายนหลังการยุติการชุมนุม

กำลังยืนรายงานการชุมนุมอยู่นะ

จะเห็นว่ามีการปาระเบิด

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ก็จะเห็นมีคนเดินเข้ามา สองสาม ค่ะ

แต่นายพัศพงศ์เขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้

ยังไม่ได้ออกหมายจับนะฮะตอนนี้หนึ่งคนเนี่ยแล้วก็ไป
มอบตัวแล้วคือคนที่เป็นคนยิงนะครับท่านผู้ชมครับค่ะทีนี้พอนายภาสพงศ์มามอบตัวในวันนี้
หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็บอกว่าอ๋อผมก็เป็นกาดนี่แหละนะ
เพียงแต่ผมไม่ได้สวมปลอกแขนแล้วก็มีปัญหากันเองในกลุ่มกาดลักษณะแบบนี้
ที่นายพัศพงศ์เขากล่าวอ้างนะครับทางหัวหน้ากาดเองก็ได้ชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับที่หัวหน้ากลุ่มอาชีวะมินบุรีได้บอกเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วเนี่ย
นี่คือฟันเฟืองธนบุรี ที่เป็นเพจของกลุ่มฟันเฟืองธนบุรีเนี่ย ใช่ค่ะ
ได้ออกมาเป็นลักษณะแถลงการ หลังคำให้การของนายภาสพงศ์ที่ไปยิงเขานะครับ ใช่
ในเวทีการชุมนุมของกลุ่มรัศดรที่ยุติกันไปนะครับ
โดยบอกว่าเป็นคำสารภาพที่โคตรแย่ของมือยิงม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อันนี้ตามเนื้อหาของกลุ่มฟันเฟืองธนบุรีนะฮะ ค่ะ
โดยบอกว่าตัวคุณเองไม่เคยทำหน้าที่กาดหรือดูแลมวลชนเลยด้วยซ้ำ
ทุกครั้งที่ออกไปทำหน้าที่กันไม่มีชุดพวกคุณทำงานเลยแม้แต่น้อย
ส่วนเรื่องปืนโยนมาให้ว่าทางหัวหน้าแจกปืนให้ทุกคน
สำหรับกลุ่มฟันเฟืองไม่เคยพกเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ถ้าพวกเรามีปืนจริงคงไม่ถูกดักทำร้ายมาแล้วถึงสามครั้ง
กลุ่มฟันเฟืองธนบุรียังบอกว่าคำให้การของ คุณก็คงหมายถึงนายพัศพงศ์

ไม่สมเหตุสมผลเลยหยุดสร้างความแตกแยกหยุดสร้างสถานการณ์ได้แล้ว
เพราะยังไงก็ไม่มีทางทำให้ฟันเฟืองทุกกลุ่มแตกกันได้อีกต่อไป
แล้วก็มีแฮชแท็กอีกหลายแฮชแท็กนะฮะ นะครับ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของกลุ่มแนวร่วมต่างๆของกลุ่มกาดอาชีวะที่มาดูแลการชุมนุมให้กับทางกลุ่มราษฎร
คือที่นายพัศพงศ์บอกว่าก็คุยกันแล้วไม่มีหลอกแผน
แต่ทางกลุ่มกาดรัศดรเนี่ยจากการรวมตัวของกลุ่มอาชีวะต่างเนี่ยเขายืนยันว่าเขามีปลอกแขน
อาจจะต่างสีกันไปเพราะเขารวมกันตั้งเป็นสิบกลุ่ม
ใช่เนี่ยมีฟันเฟืองธนบุรี ฟันเฟืองปทุมธานี ฟันเฟืองสมุทรปราการ ฟันเฟืองนนทบุรี ฟันเฟืองมีนบุรี แล้วก็มีอาชีวะสามเสน
เขาจะเหมือนหลายครั้งเวลาเราติดตามเห็นในเพจที่เขาบอกว่าเออจะไปชุมนุมที่ไหนกาด
แต่ละคนใส่ปลอกแขนสีอะไรเขาจะย้ำตลอดเลยว่าต้องมีปลอกแขนนะ
ทุกคนถ้าจะไปทำหน้าที่ก็ต้องสวมปลอกแขนด้วย
อันนี้ก็เลยต้องไปดูกันอีกทีนึงก็เป็นคำชี้แจงของทั้งสองฝ่ายนะคะ